หลายคนบอกว่าคิดว่าน่าจะจบกันไปตั้งนานแล้วนะ
สำหรับเรื่องราวของสามคนสองทางนะคะ
สำหรับนี่ครูภัยบูลผู้จัดการส่วนตัวและสามีของลูกทุ่งสาวอินดี้
หลายคนก็ติดตามข่าวความดรามงดราม่าต่าง
คิดว่าเออก็แยกย้ายกันไปมีชีวิตต่างคนต่างมีครอบครัวกันไป

ผู้ที่ทำการผลักดันพี่เอ๋มิรานี้นะคะ

ก็โพสต์เฟซบุ๊คส่วนตัวบอกว่า
เอมิราถูกอดีตสามีครูภัยบูลแสงเดือนนี่นะคะ

หลังจากออกมาพูดถึงชีวิตรักกับอดีตสามี

พร้อมกับบอกด้วยว่าอย่าคิดมากนะ
กำลังให้ทนายความดูสำนวนที่โดนฟ้องให้อยู่

ก็ยังได้โพสต์รูปหมายสารอีกด้วย

ส่วนใหญ่ก็ส่งกำลังใจให้กับสาวเอมิรานะคุณผู้ชมนะ

ก็แชร์โพสต์ของคุณประจักรชัยเหมือนกัน

ตาเอาหมายสารมาให้พร้อมกับรูปที่หัวเอ

ตาบอกว่าความจริงกับความดีเนี่ย

และที่ร้องไห้กลับบ้านเพราะความอ่อนแอ
ต่อจากนี้เนี่ยอย่าได้หวังว่าฉันจะยอม
ทำครอบครัวฉันร้องไห้มากี่ครั้ง
คุณกับมันต้องชดใช้

ไม่คิดว่าเขาจะมาทำกับเราแบบนี้ได้อีกค่ะ